ช่วงนี้แหละฮะก็อยู่คนเดียวนะ

ทำไมเปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ เปิด

ก็โอเคครับก็อยู่คนเดียวมากขึ้น
ปกติก็ติดเพื่อนช่วงนี้ก็อยู่คนเดียวบ่อยหน่อย

ลอง ไปไหนคน เดียวอยู่อะไรนะ ถาม หน่อยค่ะมันเกิด อะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นย้อนกลับไป ย้อน กลับย้อนกลับไปต้นเทปมาเออ

Detail อะไรเยอะเนอะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะครับ

จริงแล้วมันไม่ได้เอ่อที่ที่ที่มีปัญหานะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมือที่สาม นะฮะแต่ว่าไอ้อันหลังมันหลุดมาติดที ค่ะ

ก็มีมันมีประปรายฮะตามปกติ
นะฮะอะไรมันเป็นความซึ่งมีการปรับ กันตลอดใช่ไหมครับพี่?
แต่ก็ก็อย่างที่บอกว่าผมตัวผมเองมากกว่าที่ที่ที่ปรับตัวเองได้ไม่ดีสักเท่าไหร่

อันนั้นคือมันมันนานแล้วอะแล้วก็เป็นแค่คนรู้จักเฉยๆนะฮะ
ผมขี้เกียจพูดเรื่องนี้เพราะว่ามันมันไม่ใช่ประเด็น ที่ที่ ผมทะเลาะ กับเขา แต่ เรายืนยันว่ามันไม่ใช่สา
ไม่ใช่ไม่ใช่สาเหตุครับไม่ใช่สาเหตุไม่ใช่สาเหตุเลยเรื่องมือที่สามไม่มีนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนั้นครับไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องนี้ไม่ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหากันเรื่องเรื่องนี้เลยนะฮะใช่แต่อัน
ก็พยายามคุยกันตลอดนะครับอืมแต่ว่าเขาพยายามปรับเข้าหาผมตลอดแต่แต่ผมเองที่ที่ไม่ดีเองแหละ
คือจริงๆแล้วไอ้ที่ที่ทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหากันมันไม่ใช่เรื่องนี้นะ
ก็คือทะเลาะกันมีปัญหากันก่อน แต่ว่าไอ้อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันถึงหลุดออกมา

ที่ทะเลาะกันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่างๆนานา
ไฟล์ต่างๆนานาครับแต่ไม่มีเรื่องที่สามครับไม่มี

แต่ว่านะวันนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์กันแบบจริงๆจัง

ก็ยังไม่ได้เคลียร์อะไรสักเท่าไหร่
เออ ใช่ โอกาส ที่มันจะกลับมา มันมีไหม เป็นเพื่อนกันมะ

พยายามนะผมก็พยายามพยายาม
คุยนะอืมแล้วเขาคุยด้วยไหมอะ คิดว่ามันจะเป็นเพื่อนกัน ได้ไหมคะ

มีง้อไหมเหรอก็มีคุยแต่ก็ไม่ได้ง้ออะไรอะ
ไม่ได้ง้ออะไรมากก็พยายามคุยครับ

แล้วเขาคุยด้วย ไหม แต่ก็ ก็คุย

คุยคุย คุยนิดหน่อย เออ เออ คุยด้วยใช่ไหม เออเออ มันเสียดายไหมอะเพราะว่า ก่อนที่เราจะมาเป็นแฟนกันเราก็เป็นเพื่อนกันมานานต้องมาแบบเป็นมาสิบปี หายก็นิด

เดือน เสียดายเวลาไหมคะ

ก็นะกลับมาอยู่กับตัวเองบ้าง

ก็เลยไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่

พันธ์ครอบครัวมันมีผลด้วยไหมเพราะว่าด้วยความที่ครอบครัวเราครอบครัวเขาก็สนิทกัน ก็

ขอโทษ ขอโทษผู้ใหญ่
ขอโทษอะไรเรียบร้อยไปแล้วครับผม

พอก็มั่นใจในความรักครั้งนี้ว่าแบบมันจะแบบไป สุด ทางก็ก็

แต่ก็บางทีปัญหามันก็

เราไม่ทันตั้งตัวสักเท่าไหร่

เราไม่ทันตั้งตัวบางทีเราก็แก้ปัญหา

มากๆครับ แต่อย่างก่อนหน้านี้ Hurt ไหม Hurt ไหม หืม ก็ มีอารมณ์ hurt ไหมคะ

ไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวบ้างเจอเพื่อนบ้าง

แต่หลายคนมองว่าเราไม่ค่อยไม่ค่อยโสดนาน อะไรนะ เดียวแล้วก็
มีใหม่ เดียว เดี๋ยว ก็มีคนมารักษา แป๊บๆเดี๋ยวก็มีคน คุย อย่างนี้อ่า
ช่วงนี้ก็ต้องโสดนานๆหน่อย

แม่ว่าไงบ้างคะ แม่ แม่

แล้วก็บอกว่าเออ พอลองอยู่คนเดียวบ้างนะลูก

ก็จะพยายามอยู่คนเดียวนานๆที่สุดนะ

เพราะแม่เขาห่วงเราหรือเปล่าว่าพอเวลา
เรามีความรักเราทุ่มเทแล้วมันก็
ส่วนใหญ่มีแล้วมันก็แย่ทุกรอบนะฮะ

นะฮะมันทำให้มุมมองความรัก
วันเนี้ยอายุตอนเนี้ยเปลี่ยนไปไหม

แสดงว่าแผลใจครั้งนี้ค่อนข้างจะต้องใช้เวลารักษานาน เหรอครับ เหมือนเบียร์สด นานนาน

นาน ฮะ หืม ได้ดิ สองปีจะ ไม่โสด เออ ก็สอง ปีโสดเลยเหรอ ได้เหรอ พี่จะโสดอีกสองปีเลยเหรอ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

นี่คือนี่คือประกาศตัวแล้วว่าสองปีจะโสด อะไร
มันดูได้ในยูทูบ นะย้อน หลังอะประกาศว่าอีกสองปีจะโสดตลอดเลย ได้ก็
ช่วงนี้จะพยายามโสดให้เต็มที่ฮะ

ฟังอยู่แม่แม่ขอไว้ครับผม แปลว่าตอนนี้คือเรียกว่าปิดตายใครจะเข้ามาพอก็ไม่พร้อมเปิดปิดครับตอนนี้ก็ คงไม่

เพื่อนผู้หญิงเยอะไงบางทีเราไปแบบอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างงี้ นั่งกิน
ข้าวกับเพื่อนเพื่อนบอกฮอตมึงไปนั่งไกลกูหน่อยเดี๋ยวดูกูโดนแคปรูป นอกจากแม่แล้วเพื่อน
เพื่อนนี่เตือนหนักกว่าแม่อีก เพื่อนว่าไงคะ
อยู่คนเดียวบ้างพอ ลอง

อะไรอย่างเงี้ ย แสดงว่าคน รอบข้างดูเหมือนขอร้องหมดว่าแบบเอออยู่คนเดียว คำถาม พิเศษมันแรง มาก เรานี่เป็นตัวแทนเห รอ เป็นตัวแทนเหรอเออ อันนี้อันนี้ในนี้เรื่องจริงนะเออเออ

ครับ ชินไหมเริ่มอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย ชิน ยัง เนี่ย เนี่ยพยายามชินอยู่ครับเดี๋ยว
ว่าจะไปเที่ยวคนเดียวอยู่ ไปเที่ยวไหน ไปที่ไหนฝรั่งเศส ฮะเอา เอาในไทยให้รอดก่อน
ปกติไม่ค่อยชอบอยู่คนเดียวเท่าไหร่มา
รือติด เพื่อนครับ อืมใช่ถูกต้อง ว่าตอนนี้ คือปิดตายความรักไปเลย ประกาศเลย ว่าโสดจะประกาศสองปีนี้โสดละ ไม่ไม่รักใครอืม โสด นานๆ ครับผม จะโสดให้นานที่สุดขออยู่คน
เดียวไปสักพักนะครับ อืม อีกนานอีกนานอะไรนะ นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงกลัวคนมาก สองปี กลัวความรักไปเลยเหรอคะ กลัวความรักไปเลยเหรอคะ
ว่า เอ้ย ยังไงคะคนที่ผ่านมันยังไง ไม่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร คนที่เข้าหากับผมดีกับผมทุกคนฮะแต่ผมผม เป็นคนไม่ดีเองผมผิดเองครับผม เออ